คุณผู้ชมครับวันนี้ไทยรัฐมันนี่นะครับ
หาวิธีการในการทำงานร่วมกันระหว่างคนต่างเจนครับ
วันนี้เราได้คำตอบที่น่าสนใจมากนะครับ
โดยไทยรัฐมันนี่สื่อธุรกิจการเงินการลงทุนเพื่อคนรุ่นใหม่
การเงินดีชีวิตดีในเครือไทยรัฐออนไลน์
พื้นที่สร้างสรรค์ผ่านเรื่องราวด้านธุรกิจการตลาดแรงบันดาลใจ

หัวข้อการพูดคุยคือเจ้านายสายลุยกับลูกน้องปากแจ๋ว

มีคณะผู้บริหารจากเครือไทยรัฐนะครับ
นำทีมโดยคุณวัชระวัชรพล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจ
รวมทั้งมีผู้บริหารอีกหลากหลายท่านนะครับ
รวมทั้งคุณลภัทรดาพิพัฒน์นะครับ

นิยามความสำเร็จในแต่ละบทบาท

ก่อนที่จะเริ่มต้นการเสวนาบนเวทีนะครับ

หาคำตอบหามุมมองเกี่ยวกับการทำงาน

ส่งคำถามเข้ามาแลกเปลี่ยนความเห็นได้อีกด้วย

แม้ว่าจะต่างเจนกันแต่ถ้าหากรักในงานและให้เกียรติกัน มีความเข้าใจซึ่งกันและกันใส่ใจเขาใส่ใจเรา ก็จะสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีความสุขและงานเกิดประสิทธิภาพในที่สุดครับ